ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักที่กำลังมองหาคนรู้ใจ
มองคนที่วนเวียนใกล้ตัวไว้จะดีที่แอบรักแอบชอบ
ไปบอกเขาจะได้รักตอบส่วนคนที่แต่งงานแล้ว
จะได้ก่อกำเนิดทายาท สุขภาพระวังโรคสมอง
ประสาทนอนไม่หลับหน้ามืดเป็นลมระวังลื่นหกล้ม
บาดเจ็บเคล็ดขัดยอกบริเวณเนินเขาหาดทรายริมทุ่ง
การเงินมีรายได้สม่ำเสมอจากการค้าขายติดต่อธุรกิจกับชาวต่างชาติ
ได้ผลประโยชน์จากทางไกลเป็นโอกาสดีที่จะขยายธุรกิจ
ลูกหนี้จะขอผัดผ่อนแต่เจ้าหนี้มาเร่งรัด การงาน
ธุรกิจการค้ากับต่างชาติจะได้กำไรดีที่เป็นลูกน้อง
จะเจอเจ้านายเย็นชาใส่ไม่สนใจผลงานแต่มีลูกน้องดีซื่อสัตว์
ขยันช่วยปกป้อง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ